ห้าสิบแปดนาทีช่วงนี้มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่มีกลุ่มวัยรุ่นไปปาก้อนหินใส่น้องอามนะฮะ
เป็นเด็กชายวัยสิบสามขวบนะที่ไปซ้อนรถรุ่นพี่แล้วก็ทำให้น้องนั้นตกลงมาศีรษะกระแทกพื้นแล้วก็เสียชีวิต
ค่ะนะฮะตำรวจกดดันผู้ก่อเหตุอย่างหนักนะฮะสุดท้ายดอดไปมอบตัวแล้ว
หลังจากที่รอมแรมหนีจากพื้นที่เกิดเหตุคือสมุทรประการไปถึงภาคอีสานเลย
หนีไปถึงนู่นแต่ว่าก็มอบตัวแล้วนะครับย้อนไปดูเหตุการณ์นะฮะ
ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เก้าพฤษภาคมที่ผ่านมาช่วงตีหนึ่งคุณผู้ชม
ตำรวจสภบางพีก็ได้รับแจ้งว่ามีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็คอมเมนต์กัน
แล้วก็คว่างปลาก้อนหินใส่กันจนทำให้มีผู้เสียชีวิตนะครับ
ซึ่งเป็นเด็กชายวิศนุสัน สุวรรณภานะฮะก็นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์รุ่นพี่มาและตกลงมา
ศีรษะกระแทกพื้นเสียชีวิตนะฮะซึ่งผู้ก่อเหตุมีสี่คน
หนึ่งในสี่คนเป็นเยาวชนอายุ สิบหก ปี ซึ่งถูกตามรวบตัวได้พร้อมกับนายพิสิทธิ์เพชรเลิศ
หรือว่านนอายุยี่สิบเอ็ดปีหลังก่อเหตุได้เพียงวันเดียวก็จับได้สองคน
ถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพจุดเกิดเหตุ อีกสองคนคือนายแดกนะฮะ
นายวัชรบุญลืออายุยี่สิบสองแล้วก็นายเศษก็คือกวีโชคเงาศรี
อายุเท่ากันหลบหนีจากในพื้นที่เกิดเหตุไปอยู่ที่สกลนคร
ตำรวจติดตามไล่ล่ากดดันอย่างกระชั้นชิดจนทั้งสองคนทนแรงกดดันไม่ไหว
ติดต่อมอบตัวที่สพเมืองสกลนครนะครับ พันตำรวจเอก
กิเตชินบำรุงนะฮะผู้กำกับการสพเมืองสกลนครก็บอกว่า
หลังจากที่ผู้ต้องหาสองคนมอบตัวนะฮะก็สอบส่วนเบื้องต้นแล้ว
ผู้ต้องหาสองคนก็รับสารภาพก็เลยติดต่อประสานงานไปยังสภ.บางพลีเป็นท้องที่เกิดเหตุนะครับ
มารับตัวแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปก็เตรียมนำตัวสองคนนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่าเขาเป็นคนที่ขี่รถคุ้มกันแล้วก็เป็นคนลงมือปลาหินนะครับ
เป็นผู้ก่อเหตุสำคัญทั้งสองรายนะครับ